คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อสามทุ่มคืนที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายเนี่ยประมาณสักสี่คนได้
เดินเข้าไปที่บ้านของว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักพลังชาติไทย
คือไปหน้าบ้านเลยแล้วเหมือนกับเรียกออกมาคุย
เรียกออกมาคุยหน้าบ้านแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันรุนแรง
คนร้ายเนี่ยยิงเลยนะคะแล้วภรรยาเขามาเห็น
ภรรยาก็โดนยิงไปด้วย เนี่ยค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมาค่ะ
ภรรยาเนี่ยถูกยิงไปถึงเจ็ดนัดนะคะที่ตัวที่ศีรษะด้วย
ส่วนตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอคนนี้เนี่ยถูกยิงไปสองนัด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจสพกาบังนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านพักเกิดเหตุ
เป็นหมู่บ้านกาบังหมู่เจ็ดตำบลกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลา

ครึ่งปูนครึ่งไม้มีสองหลังติดกัน

จุดเกิดเหตุเป็นบ้านหลังที่สองบ้านหลังสีเขียวอะนะคะ
ยกพื้นสูงมาสักประมาณเมตรหนึ่ง
ในบ้านพบศพนายวารินแสงจันทร์
ว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคพลังชาติไทยเขตสองจังหวัดยะลา
และอีกศพหนึ่งก็คือนางรอกิเยาะสแปอิงภรรยา
ทั้งคู่เนี่ยถูกยิงนะคะนอนจมกองเลือดอยู่
นายวารินถูกคนร้ายใช้เชือกมัดมือไพ่หลังเอาไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุกั้นพื้นที่เอาไว้
แล้วก็นำศพผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
นายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกประโยงโคตรสาขา
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสพกาบัง
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีลูกสาวสองคน
คนหนึ่งอายุสิบแปดคนหนึ่งอายุสิบหก
ส่วนลูกชายคนเล็กรอดชีวิตมาได้อายุแค่ห้าขวบ
ยังมีอาการหวาดภาวะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
ญาติญาตินำศพของทั้งคู่ไปประกอบพิธีทางศาสนา
ไปฝังที่กุโบของมัศยิตภายในหมู่บ้านกาบังเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะคุณผู้ชม
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายแบบนี้ค่ะ
เป็นภาพกราฟิกจากแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก่อนเกิดเหตุค่ะนายวารินซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังชาติไทยเขตสองจังหวัดยะลา
นั่งดูทีวีอยู่กับลูกชายลูกชายห้าขวบนะคะอยู่บนบ้าน
จู่มีคนร้ายใส่ชุดสีดำมากันประมาณสี่คน
คาดว่าน่าจะรู้จักกันเดินมาเรียกตั้งแต่หน้าบ้าน
เรียกให้มาคุยกันสุดท้ายขึ้นไปบนบ้านเลย
แล้วก็เหมือนกับคุยอะไรกันบางอย่างสุดท้ายเถียงกันทะเลาะกัน
คนร้ายรุมทำร้ายค่ะจับนายวารินใช้เชือกมัดมือไพ่หลัง
นางรอกิเยาะภรรยาที่อยู่บ้านหลังแรกบ้านคือตัวบ้านจะเชื่อมถึงกันนะคะ
ได้ยินเสียงดังก็เลยเดินมาดูเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนร้ายใช้ปืนสิบเอ็ดมม.
จ่อยิงศีรษะนายวารินจนเสียชีวิตพอภรรยามาเห็นจังหวะนั้นพอดีเนี่ย
คนร้ายก็เลยจับตัวภรรยาแล้วก็จ่อยิงที่ศีรษะเสียชีวิตไปอีกคนนึงค่ะ
ส่วนลูกชายวัยห้าขวบที่อยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชม วิ่งหนีออกไปไปหาพี่สาวที่อยู่บ้านหลังแรก
หลังก่อเหตุคนร้ายก็หลบหนีไปนะคะ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานปมสังหารเอาไว้สักสามประเด็นน่ะนะคะ
ประเด็นแรกก็คือผู้ตายเป็นไทยพุทธแต่ว่ามารับเข้าศาสนาอิสลาม
แต่งงานอยู่กินกับภรรยามายี่สิบกว่าปีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่อาจจะหวาดระแวงค่ะ
กลัวว่าจะเป็นสายลับให้กับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ผู้ตายเป็นคนมีความรู้จบการศึกษาสูงมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านในเรื่องต่างๆมาโดยตลอด
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับอดีตกำนันอับดุลลาเตะยายาซึ่งถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตไปเมื่อสามสิบพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อาจจะทำให้ผู้เสียผลประโยชน์เกิดความไม่พอใจกัน
อาจจะเป็นเรื่องการเมืองนะคะเพราะผู้ตายได้ประกาศตัวจะลงสมัครสอสอพักพลังชาติไทยเขตสองจังหวัดยะลา
ถูกฝ่ายการเมืองคู่แข่งจัดการตอนนี้กำลังหาข้อเท็จจริงกันอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังเร่งจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเป็นเด็กอะค่ะลูกชายห้าขวบอะก็ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากนักเพราะว่ายังหวาดภาวะยังกลัวอยู่เลยอะค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้าว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนเพราะว่าสามารถเดินเข้าไปในบ้านได้เลยอะ